ดูอีกคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่หลายคนก่อนหน้านี้อาจจะเคยสงสัยว่า
การใช้โทรศัพท์มือถือในปั๊มน้ำมัน
ทำไมใช้ไม่ได้ทำไมต้องติดป้ายเตือนว่าต้องปิดโทรศัพท์มือถือระหว่างที่เติมน้ำมัน

ปัญหาแล้วก็มีคลิปที่แชร์บนโลกออนไลน์ปกติ
เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อบาง

คือดับเครื่องทุกครั้งที่เติมน้ำมันแล้วก็ไม่ใช้โทรศัพท์

แต่แอบไม่เชื่อแอบแบบทำไมไม่เชื่อ

มันอาจจะมีสิทธิ์ได้แต่ว่าคลิปคลิปนี้ค่ะ
แชร์กันบนโลกออนไลน์ไฟลุกท่วมเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่บันทึกเหตุการณ์ได้ดู
นี่ไง สังเกตดูพรึบเดียวเท่านั้นแล้วลุกลาม
ลูกเยอะ ด้วยอะ ทำไมอะ? อย่างรวดเร็ว
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ

ขณะหนุ่มรายหนึ่งขี่จักรยานยนต์เข้าไปเติมน้ำมันภายในปั๊มน้ำมัน
จังหวะที่กำลังเติมอยู่เนี่ยจู่ไฟลุกพลึบเป็นวงกว้าง
ทำให้พนักงานแล้วก็เจ้าของรถพากันวิ่งตะเลิศค่ะ
ก่อนที่จะมีพนักงานอีกคนนี่อย่างที่เห็น
คุมสติทำการดับไฟได้ทันเวลานะคะ
โดยคนโพสต์ก็บอกว่าลูกค้าเอามือถือไว้ใต้เบาะ
กำลังเติมน้ำมันมีสายเรียกเข้า

เออลุกขึ้นมาจากเบาะด้วยเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะซึ่งทีมข่าวก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิปนี้นะคะ
ทราบว่าคลิปนี้ถูกแชร์กันในกลุ่มไลน์
เบื้องต้นไม่ทราบว่าเกิดเหตุที่ไหน
แต่คาดว่าน่าจะเป็นในประเทศไทยค่ะ
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดก็บอกว่า
เป็นเหตุที่เกิดเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ

มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในหลายประเทศ
ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
โดยสาเหตุหลักเกิดจากการใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้เราเลยสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญ
เป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
บอกว่าทางวิทยาศาสตร์มีความเป็นไปได้
เนื่องจากน้ำมันเบนซินมีจุดว่าไฟ
อยู่ที่อุณหภูมิลบสี่สิบห้าองศาฟาเรนไฮ
แล้วก็เมื่อโทรศัพท์มีสายเรียกเข้า
จะทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าวิ่งผ่าน
ประกอบกับช่วงเติมน้ำมันจะเกิดไอระเหยขึ้นมา
ทำให้ทำทำให้เกิดปฏิกิริยากับโทรศัพท์ได้นะคะ
ดังนั้นเตือนเลยคุณผู้ชม
อย่าฝ่าฝืนป้ายเตือนห้ามใช้โทรศัพท์ภายในปั๊มน้ำมัน
เพราะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินแน่นอน
เตือนเลยคุณทั้งสองคนห้ามฝ่าฝืนนะ
ดิฉันน่ะดับเครื่อง แต่ว่าโทรศัพท์ บางครั้งก็ยอมรับว่า เออ อย่า

คือเหมือนเคยเห็นคลิปลักษณะนี้จากเมืองนอกเหมือนกัน
แล้วเคยแบบลองหาข้อมูลดูว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้จริงเหรอ
คือพอเจอแล้วเขาก็พูดทำนองนี้ในเรื่องของไอระเหย

เชื่อดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยแหล่งเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยปั๊มน้ำมันนะ